ไปดูบรรยากาศของสมาคมกีฬาแบดมินตันกันบ้างนะครับกับการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ครับ
จัดย้อนหลังนะครับโดยมีคุณหญิงปัธมาลีสดตระกูล
พร้อมด้วยนักกีฬาแบตมินตันสตาฟนะครับแล้วก็ผู้บริหารที่เข้าร่วม
ห้าสิบ ชีวิตนะครับในงานบรรยากาศอบอุ่นครับแล้วก็มีการสาดน้ำกันเล็กน้อย
เป็นภาพที่น่ารักส่งท้ายเทศกาลสงกรานครับทำกันมาตลอดต่อเนื่องนะครับ
สำหรับแบตมินตัน คุณหญิงก็บอกนะครับว่าเป็นประเพณีที่จัดขึ้น
ซึ่งตัวเองในฐานะนายกสมาคมก็ขอสัญญาว่าจะพัฒนาวงการแบตมินตันไทย
แล้วก็สร้างนักกีฬาระดับวงการรวมถึงชื่อเสียงนะครับให้กับประเทศไทยต่อไป
จากนี้ความสำเร็จของประเภทคู่ผสมก็คือ
เดชาพลภัวรานุเคราะห์กับซับซีรีแต้รัตนาชัย
คู่มืออันดับสี่ของโลกที่เพิ่งจะคว้าแชมป์รายการสิงคโปร์โอเพ่น
สมาคมมั่นใจนะครับว่าคู่นี้จะมีโอกาสในการคว้าเหรียญโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ
ที่โตเกียวมาให้คนไทยได้ครับ
โดยความเห็นส่วนตัวเราเรามีความ หวังมีความมั่นใจว่า
น่าจะได้คว้าเหรียญจากโตเกียว สองพันยี่สิบ กลับมาฝากพี่น้องชาวไทยค่ะ
เพราะว่าจากผลงานที่ทุกคนเห็นตลอดมา
การระเบิดฟอร์มแบบนั้นในหลายทัวร์นาเมนต์ล่าสุด ค่ะ
ความเป็นเลิศในด้านต่างที่เราเห็นจากการแข่งขัน
การเตรียมตัวการวางแผนที่ดี การแก้เกมที่ชาญฉลาด ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณบาสปอป้อแล้วก็โค้ชโอมเทศนา
อีกหนึ่งคนนะครับรัชนกอินทนนท์มือแปดของโลก
ให้สัมภาษณ์ว่าเธอตัดสินใจถอนตัวจากแบตมินตันชิงแชมป์เอเชีย
ที่จีนสัปดาห์หน้าเนื่องจากว่าต้องการรักษาร่างกายให้มีความพร้อม
สำหรับอนาคตเพราะว่ามีทั้งสุธีรมันครับ
หลังจากศึกชิงแชมป์เอเชียไปจนถึงวันที่ยี่สิบหกเมษายนปีหน้า
แล้วก็จะนับคะแนนสะสมจากสิบรายการที่ดีสุดในรอบปี
จึงไม่ส่งผลกระทบต่อการเตรียมตัวในรายการสำคัญครับ
พอเราดูจากสภาพแล้ว ก็มันมันแข่งแมตช์ต่อกันหนักด้วย แล้วก็พอพอได้กลับมาประมาณอาทิตย์เดียวก็จะต้องเดินทางไปเอเชียอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจว่า
ร่างกายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็มองว่าอาจจะต้องอาจจะถอนรายการเอเชียค่ะก็
ก็พยายามจะฟิตร่างกายเพื่อการแข่งขันสุธีรมานครับ